นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีเหมือนกันนะคะสำหรับพิธีกร
รายการแชร์ข่าวสาวสตรองของเราพี่ปุ้ยพี่มนต์วันค่ะ
กลับจากเที่ยวฝรั่งเศสปุ๊บพอถึงเมืองไทยปั๊บกักตัวเองเลย
สิบสี่ วันเพื่อความสบายใจของทุกๆคน
แล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะซึ่งล่าสุดค่ะ
พี่ปุ้ยเนี่ยกลับมาทำหน้าที่พิธีกรแชร์ข่าวสาวสตรองอีกครั้งแล้วนะคะ
พร้อมกับเผยถึงประสบการณ์หลังจากที่กักตัวที่สำคัญคุณ
ยังส่งกำลังใจให้กับคุณแม่ลูกสองอย่างคุณลิเดียด้วย

ก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์

เพราะว่าเจลแอลกอฮอล์น้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยจะฆ่าเชื้อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์

เขาก็บอกว่าจริงแล้วไวรัสโควิดเนี่ย
มันไม่ได้ติดต่อกันทางอากาศ
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องสำคัญก็คือว่า
ใช่มันไม่ติดทางอากาศแต่บางทีมันไปติดไอ้โลหะ

มันคือไวรัสตัวหนึ่งที่แค่ติดง่ายแต่รักษาได้
เราระวังตัวเองอย่าไประแวงคนอื่น
เพราะมันจะทำให้แบบเสียไปหมด
จริงอยากจะบอกว่าเราไม่ควรจะไประแวง
หรือว่าระวังเกินเหตุแต่เราต้องระวังครอบครัวเรา

เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศตอนนี้
ครบรอบห้าปีแล้วบอกว่าอีกสามสัปดาห์
เราจะต้องได้เจอกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนับวันรอเลยละกันนะคะ
ว่าอีกสามสัปดาห์ทั้งคู่จะได้เจอกันจริงหรือเปล่า
คือกำลังใจที่ดีเชื่อว่าจะทำให้สุขภาพแข็งแรงเร็วขึ้น